อันนี้ก็โหดไปนะคะคือว่าชาวพุทธเขาโหดหูเลยว่า

เธอสามสิบหกเสียน
จะกั้นอะไรเนี่ยคือ แล้วที่ประเทศไทยด้วย
เชียงใหม่เลยค่ะที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ก็มีคนไปแจ้งว่าบ้านดังกล่าวใช้เสียงพุทธรูป

เจ้าของเป็นฝรั่งแล้วมีเมียเป็นคนไทย
เออทีนี้เจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาตินะไม่

เขาก็บอกว่าภรรยาคนไทยชื่อนางสาวนวลจันทร์เนี่ย

ปรากฏว่าวางอยู่อีกเป็นร้อยองค์เลย
พระพุทธรูปคือเตรียมจะประดับประดานนี่แหละ
หดหูใจกันมากเลยนะครับคนที่พบเห็น
โดยเบื้องต้นฝ่ายปกครองให้เวลาสองอาทิตย์รื้อถอน
นี่ภรรยาของเขาคือนางนางนวลจันทร์

ก็ให้ช่างทยอยลื้อถอนเสียนออกบ้างแล้ว

นางนวลจันทร์บอกว่าตนอาศัยกับสามี
ชื่อพอบลัมอายุ หกสิบแปด ปี

แต่เบื้องต้นเนี่ยปรึกษาสามีแล้ว
ว่าอย่าทำอย่างนี้เลยแต่สามีตอนแรกก็ไม่ยอม

อย่างไรก็ตามต้องขอโทษสื่อด้วยที่เราทำลงไป
ไม่ได้ปรึกษาใครแล้วก็เพิ่งมาอยู่ใหม่

แล้วก็มีคนเอารูปเขาไปลงก่อน

หมายถึงว่าตอนแรกมันลงในโซเชียลก่อนด้วย

แล้วขอให้ประชาชนเห็นใจนะฮะคือว่าอยากอยู่อย่างสงบ คือตอนนี้นะฮะถ้าตอนนี้สิบเอกไพรินผู้ใหญ่บ้านบ้านแพะขวางที่นี่เนี่ยเขา
จัดการตามสมควรที่สังคมต้องการเพราะมีแรงต้านสูงเรื่องศาสนาเนี่ยแหละค่ะ แล้วภรรยาเขาตอบว่าขอบคุณนะคะจริง

ของเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ผู้ปกครองเขาบอกว่า

เข้าใจกันเป็นเรื่องที่ดีเพราะศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ

ไม่รู้เนาะพี่ พ่อไมเคิลน่ะคือเขาไปวางเขา
ได้วางที่ต่ำแต่เขาวางแบบว่าตรงข้างบันได
แล้วเรารูปเคารพของศาสนาอื่น

ทางด้านอาเซียนเราจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ จะไม่ทำ

ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็คุยกันคุยกัน
ว่ามันไม่เหมาะ ที่เอาเอารูปพอ ชัดเจน

เราไม่สบายใจเลยเป็นระดับแบบว่า
เอาเป็นพระพิคเนตไปทำอย่างนี้

ซึ่งเราก็ไม่ได้นับถือศาสนาฮินดูแต่เราก็ไม่ทำ

ลูกแกมันน่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน
เคยพาลูกไปเยี่ยมพ่อบ้างไหมวะ

เดี๋ยวลูกมันจะจำหน้าพ่อมันไม่ได้นะ

เขาไม่พร้อมที่จะเจอลูกเขาในสภาพแบบนี้
วันนี้เดี๋ยวกลับมาจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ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

ปี เราอยู่แป๊บเดียวก็ไม่มีใครไกด์เหมือนถึงว่าวงเล็บว่าควรจะตอบยังไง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

เจอกับภรรยาที่เป็นทายาทตึกใบหยกซึ่งณวินาทีนี้นะฮะ
เวฟสารินตึกใบหยกที่ถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยถ้าอีกตึกหนึ่งสร้างเสร็จก็จะไม่ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขายังสูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ ทุกวันนี้ ทำไมคุณเวฟสาลินถึงเจอกับภรรยาว่าที่ภรรยาเขา

ภรรยาตอนนั้นเลิกกับแฟนเก่า
ก็เลยไปดูหมอทำบุญทั้งวันทั้งวัน

เขาแต่งงานกันในเดือนหน้าในพฤศจิกาเนี่ย

เพราะว่าถ้าหมอดูไม่ให้แต่งก็จะไม่ได้แต่งอีก
แต่คุณเวฟสารินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่อยากจะเชื่อรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยมูเตรลูแบบขั้นแบบไม่อยากจะ
แล้วเนี่ยคุณเวฟสารินเขาบอกว่าอยู่ดีเขาก็ไม่รู้เป็นอะไร

พ่อแก่พระพิคเนธพระพิราบ
จากไม่เคยเชื่อมาก่อนทุกวันนี้หันมาบูชา
หลังจากที่รู้สึกตัวเองทรมาน
ส่งเสียงคำรามนานกว่าสามชั่วโมงเชื่อว่า

แต่เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยที่จะทำอะไรอย่างนี้

คือถ้าสมมุติไม่ใช่สนิทกันหรืออะไรเขาคงไม่มา

งานนี้เราเองแม้กระทั่งหมอลักษณ์ยังบอกโหเด็ด

สี่ทุ่มตรง สี่ทุ่มตรงๆนะฮะกลับมาเจอกันอีกรอบกับมู ต้องไปดู
เดี๋ยวเราพักกันสักชั่วโมงสองชั่วโมง

วันนี้เจอกันแน่นอนสี่ทุ่มตรงอีกรอบ